ตามกันต่อกับเรื่องดราม่าสนั่นโซเชียลกับเรื่องของธุรกิจ
เอาเด็กไปรับไปเลี้ยงเนี่ย

เขาประกาศหาคนอุปการะมีการสั่งจองคิวจองเคส
เดี๋ยวหลังคลอดแล้วจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้มีการโอนเงินไปจงไปจอง
แล้วก็มีใบหน้าเด็กปรากฏมาด้วย
เนี่ยบอกรายละเอียดครบบางทีมีรีวิวด้วยนะ
จนกระทั่งคนถึงขั้นเขียนมาคอมเมนต์ด่าว่าไม่มีใบเซอร์พ่อเซอร์แม่เลยล่ะ

ถ้าเกิดว่ามันเป็นจริงตามที่เพจนี้บอกกล่าวเรามาเนี่ยนะคะคุณคะ

มาถึงจุดนี้ได้ยังไงคะมีการขายเด็กกันแล้ว
นี่คนนะครับไม่ใช่ผักใช่ปลานะฮะ
ลักษณะเหมือนเป็นการประกาศรับซื้อขายเด็กทารกเนี่ยครับ
คลอดเดือนกันยายนหกสองมีใครอยากอุปการะน้องบ้างไหมคะ
เพศหญิงจุดจุดอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยครับอันนี้ก็อยากได้ลูกชายครับ
ก็โพสต์ซื้อขายกันไปนะครับ
มีข้อความว่าเคสโอนจองเริ่มอุปการะมาได้สองเดือน
คลอดแล้วจ้าเมื่อวานพรุ่งนี้จะได้นำน้องไปเลี้ยงแล้วจ้ายินดีด้วย
อีกหนึ่งโพสต์ก็บอกว่าอายุสี่เดือนเพศชายอยู่หัวหิน
โพสต์เบอร์โทรศัพท์ด้วยแล้วก็บอกว่ามีคนรับเด็กไปแล้ว
แบบเหมือนสั่งซื้อกันเสร็จสับนะครับ
ดังกล่าวบอกว่าการกระทำแบบนี้มันเข้าข่ายการค้ามนุษย
เพราะว่าการที่คนคนหนึ่งจะอุปการะเด็กคนหนึ่งไปเลี้ยงสักคน
มันมีขั้นตอนทางกฎหมายที่ยุ่งยากซับซ้อนมาก
ต้องมีการตรวจสอบเยอะประวัติคนที่เลี้ยงประวัติคนที่เป็นพ่อแม่เด็กก็ดี

คำนึงถึงอนาคตของเด็กและความเป็นอยู่ของเด็กไม่ใช่ว่า
ใครจะเอาไปก็เอาไปแบบง่ายแบบนี้โอนเงินปุ๊บเอาไปไม่ใช่
เหมือนลูกหมาลูกแมวแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ทีมข่าวเราติดต่อไปยังเบอร์โทรศัพท์ที่มีการไปโพสต์ในเพจ
ได้รับคำตอบว่าเป็นญาติของพ่อแม่เด็กที่ถูกนำไปเผยแพร่จริง
ซึ่งแม่ของเขาเนี่ยมีความบกพร่องทางร่างกาย
หมายถึงแม่ของเด็กนะฮะไม่สามารถจะเลี้ยงดูเด็กได้
อยากให้มีคนเอาลูกเขาไปอุปการะเลี้ยงดู
แต่ก็แปลกใจว่าทำไมถึงมีการนำเบอร์ไปโพสต์ในเฟซบุ๊คด้วย
คือเขาบอกว่าคุณแม่มีความบกพร่องทางการพูด
ก็คือเป็นใบ้แล้วก็เหมือนกับว่าไม่มีเงินที่จะเลี้ยงดูเด็กอะ

ใช่ครับเอาไปฟังเสียงญาติแม่ของเด็กนะครับ
ไปลงโพสต์อย่างนั้น คือก็ยังงงเลยครับ แล้วทำไมเราถึงต้องเอาเด็กไปไปหาคนอุปการะอะคะ
ทางที่บ้านไม่พร้อมที่จะเลี้ยงดูเหรอคะ?
ไม่ฟ้องก็คือผมเป็นแค่อาคือแค่ว่าดำเนินการ
ร่วมกันก็คือว่าแม่เด็กเขาเป็นใบ้เป็นพิการอะ
คืออาทิตย์หน้านี่คือเริ่มทำใบรับรองบุตรแล้ว
คือเด็กก็ยังอยู่กับเราแล้ววันอาทิตย์เขาก็จะรับไปนอนสองสามคืน
แล้วก็จะเอามาส่งแบบนี้ตลอด
ก็คือมีนายตำรวจมาอุปการะเลี้ยงเด็ก

ไม่ได้มีเอ่อตามที่เพจเอ่อแชร์เนี่ยไม่ได้มีการเกี่ยวกับ ค้าเด็กใช่ไหมไม่ได้ แน่นอนครับนี่ผมหาวิธีฟ้องเนี่ยเพราะว่าผม
มันเป็นเบอร์ผมมาแล้วผมโดนด่าเละหมดเลยอะพลเมืองหัวหินนะด่าผมเละหมดเลย
ต้องบอกแบบนี้ว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีการเอาไปโพสต์ไว้หลายเพจ หลายที่ ค่ะ
ถึงแม้จะมีการลบไปบางเพจแล้วแต่ว่ายังมีเพจอื่นที่ยังคงมีลักษณะข้อความค้างเอาไว้อยู่
ทีนี้ก็ต้องตรวจสอบโดยโฆษกระทรวงการพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพมบอกว่า
กรณีที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเข้าข่ายผิดพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก
ซึ่งมีโทษจำคุกและปรับเพราะว่ามีการนำภาพเด็ก
ใบหน้าชัดเจนระบุเพศอายุไปเผยแพร่
ลักษณะยกให้คนอื่นที่ไม่ใช่ญาติของตัวเอง

แล้วเข้าข่ายผิดกฎหมายเรื่องของการค้ามนุษย์หรือไม่
นั้นตอนนี้ต้องประสานไปยังกองบังคับการปราบรามการค้ามนุษย
หรือว่าปคมให้ตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการอย่างเร่งด่วนนะครับ
ถ้าสมมุติว่ามีการนำเด็กมาโฆษณาทางสื่อมวลชน

เพื่อรับเด็ก หรือยกเด็กให้กับบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ญาตินะคะนี่ก็จะมี
ความผิดตามพรบคุ้มครองเด็กนะคะ
ซึ่งก็จะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามเดือน
หรือปรับไม่เกิน สามหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ

มาโพสต์ลักษณะแบบนี้ไม่ได้ขายไม่ได้เข้าข่ายความผิด

แต่เอาเด็กมาโพสต์แบบนี้ก็เข้าข่ายความผิดฐานโฆษณาชวนเชื่อ
ผิดพรบคุ้มครองเด็กแล้วนะคะมีโทษทั้งจำและปรับ
ทีนี้เมื่อวานนี้หลังจากที่เกิดเหตุคือหลังจากที่เพจนี้ถูกแชร์ออกไป
ผู้การปคมก็ออกมาให้ข้อมูลล่าสุดนะคะบอกว่า
ลักษณะแบบนี้ยังไม่เข้าข่ายความผิดฐานค้ามนุษย
เพราะองค์ประกอบยังไม่ครบแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
อยากให้ท่านตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมต่อนะคะ
เพราะบางเพจเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ผิดจริงปิดหนีทำไม

เมื่อวานนี้พันธุ์ตำรวจเอกมานะกลีบสัตบุตรรองผู้บังคับการ

เคสที่มันเกิดขึ้นก็คือที่ประจวบเนี่ยนะ
กำลังตรวจสอบต้นต่อเพจที่มีการโพสต์คล้ายกับว่าเป็นการขาย
ทารกแรกเกิดผ่านออนไลน์
ยืนยันว่าเรื่องนี้ปคมไม่ได้นิ่งนอนใจ
แต่ขณะนี้แหล่งที่มามันยังไม่ชัดเจน
เพราะว่าเพจดังกล่าวนั้นถูกปิดไปแล้ว
หากเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก

ลักษณะมันจะกลายเป็นว่าเป็นคดีค้ามนุษย์
ส่งผลกระทบต่อสังคมอย่างร้ายแรงนะคะ

แล้วอย่าลืมว่าอย่างที่เราได้ฟังอาสักครู่ที่พูดไป
เขาบอกว่ามีนายตำรวจรับเด็กคนนี้ไปอุปการะ

ทีนี้เมื่อวานนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ประจวบคิริคัน
เราก็ไปสอบถามผู้การจังหวัดประจวบคิริคัน
พลตำรวจตรีสุรศักดิ์สุขแสวง

เคสที่เกิดขึ้นที่ประจวบคีรีคัน
ท่านบอกว่าไม่มีการซื้อขายทารกผ่านเฟซบุ๊ก

หลังจากที่มีการสอบปากคำแม่ของน้องแล้วเนี่ย
ก็ทราบว่าแม่ของน้องถูกข่มขืน
จนกระทั่งคุณแม่ตั้งคัน แม่มีฐานะยากจนแถมยังพิการเป็นใบ้หูหนวก
จึงต้องการหาคนมาอุปการะเลี้ยงดูแม่ของเด็กก็เลยให้ญาติเนี่ย
ติดต่อไปยังเพจต่างเอาเดี๋ยวย้อนกลับไปนิดหนึ่งก่อนหน้านี้เขาบอกว่า
ไปติดต่อหน่วยงานราชการแล้วไม่ว่าจะเป็นสังคมสงเคราะห์อะไรก็ต่าง
ในพื้นที่แต่ไม่มีใครรับตัดสินใจให้ญาติติดต่อไปยังเพจต่าง
เพื่อหาคนรับอุปการะเลี้ยงดูเด็กซึ่งก็มีผู้แสดงความประสงค์หลายคน
แต่ระหว่างนั้นมีการ มีการเอาภาพนำไปโพสต์
ก็เลยทำให้เกิดการเข้าใจผิดตำรวจบอกว่าพร้อมที่จะช่วยเหลือ
หากมีการนำข้อมูลของครอบครัวผู้เสียหายเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
อันเป็นเท็จแล้วก็จนทำให้ครอบครัวนี้ได้รับผลกระทบนะคะ
คือหลายคนแสดงความคิดเห็นว่าจริงแล้วมันก็มันก็น่าจะดีนะ
ที่เด็กดีกว่าอยู่กับครอบครัวไม่พร้อมอยู่ในครอบครัวที่เขาอยากเลี้ยงดีกว่า
คือมันดีจริงแหละค่ะเพียงแต่ว่ามันต้องผ่านการตรวจสอบที่ยุ่งยากและขั้นตอนเยอะเพราะอะไร
เพราะเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าคนที่รับเด็กไปเนี่ยเจตนาเขาต้องการรับไปเลี้ยงจริงหรือเปล่า
เปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆนะคะอย่างบางทีคนหาบ้านให้หมาให้แมวอย่างเงี้ย
แล้วมีคนรับอุปการะแมวไปเลี้ยงไปตรวจสอบบ้านแล้วนะก็ดูโอเคดูรักแมวดีสุดท้ายเอาแมวไปฆ่า
ชำแหละไปทดลองกับเด็กก็เหมือนกันมันมีประเด็น
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่ามันไม่ใช่เรื่องของการค้ามนุษย์

เด็กผู้หญิงถูกไปรับไปเลี้ยงดูแล้วก็กลายไปเป็นโสเพณี
ผู้ชายนำไปตัดแขนตัดขาไปใช้แรงงานเยี่ยมธาตุ